แต่ว่าพูดถึงเรื่องราวของความสูญเสียเนี่ย
ตัวสรรยูก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบ
แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนฝูงด้วย
ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นความเสียใจแก่คนทั้งวงการ

ก็เคยร่วมเล่นละครพีเรียสกับพี่ตัวถึงสองเรื่องด้วยกันนะคะ
ซึ่งพี่ไทยกับพี่ท็อปเนี่ยก็มีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานศพของพี่ตัวด้วย
แล้วก็ยังไปให้กำลังใจพี่เปิ้ลหัทยารวมไปถึงลูกสาวเนาะน้องหนุนน้องหนังนะคะ
พร้อมกับเล่าให้ฟังด้วยว่านอกจากงานแสดงที่ยอดเยี่ยมในฝีมือของพี่ตัวแล้วเนี่ยนะคะ
ตัวพี่ตัวเองนะยังคอยช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
โดยที่ไม่มีใครเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนด้วยค่ะ
ก็เจอกันก็ทักทายกันต่อยกันพี่ตัวเป็นไงแข็งแรงหรือวันนี้อ่า

ตัวตอนที่มีชีวิตอยู่เขาก็ได้ทำคุณความดีให้กับประเทศชาตินะครับ
บางคนอาจจะไม่เห็นแต่จริงแล้วทุกคนเนี่ยคือรู้เลยพี่ตัวเนี่ยทำอะไรบ้าง
ทำอะไรทุกอย่างเขารู้สึกดูดีไปหมดดูดีไปหมดเลย
ทุกคนชอบทุกคนรักเขามีเสน่ห์ในตัว
เราได้ทำงานร่วมกับเขาเราก็รู้สึกรักเขาชอบเขา
นี่คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพี่ตัว
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกความในใจจากพี่ไทยนะส่งถึงพี่ตัวนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะพี่ไทยกับพี่ท็อปเนี่ยนะคะ
ก็จะขนทุเรียนขนผลไม้ซึ่งวันนี้ไปหอบจากตลาดไทย
ไปเลี้ยงบรรดาลิงที่จังหวัดรบบุรีค่ะ
คือพี่ท้ายบอกว่าไปเลือกทุเรียนแบบ สดเลยนะที่ตลาดไทยอะ นี่ไง
เลือกไปเป็นสิบตันแล้วก็ต้องต่อสู้กับโอ้โหกลิ่นที่มันแสนจะรุนแรงมากจริง
ต้องประสานเจ้าหน้าที่นะคะคอยควบคุมเพราะว่าลิงที่ลบบุรีเนี่ยเยอะจริง
อย่างที่เราทราบว่าลิงเคยมีการตีกันด้วย
ใช่ที่เห็นภาพโอ้เคยเป็นข่าวดังนะ
คือพี่ไทยก็บอกว่าต้องมีการจัดการว่าเฮ้ยเราต้องแจกอาหารให้กับลิงพร้อมเพลียงกันด้วย
มันจะได้ไม่มาทะเลาะเบาะแว้งกันนะจ๊ะ
เราก็ใส่หลังรถเพราะว่าลิงเนี่ยมันไม่มาแย่งทุเรียน
ลูกที่มีหนามอยู่แล้วเขา
เราไปถึงปุ๊บเราจะฉีกไว้ให้เขา
เขาชอบมากเป็นชีวิตจิตใจ
เขาจะถือกัดกัดเก็บไว้ในกระพุงแก้ม
ใช่เขาชอบไม่รู้เป็นไรนะลิงชอบทุเรียน
ใครจะมาสวมรอยเหมือนลิงก็โอเคไม่ว่ากันนะครับ
ก่อนที่จะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นขอเป็นทุเรียนแบบว่า

ไอ้ที่แข็งเนี่ยลิงไม่เอา

ทุเรียนก็ได้ถั่วก็มีใช่ไหม

จะมีโอกาสไปช่วยเหลือช้างที่จังหวัดสุรินทร์
เพราะว่าที่นั่นช้างเยอะมาก
ก็เรียกว่าช่วยทั่วไทยกันไปเลยล่ะค่ะ